ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
อ้ายคงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ
สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า
ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนา
ซึ่งเมื่อเจอหน้ารับตาก็เหมือนลืมกัน
เพลงที่เจ็ด มูลค่าสองแสนบาท

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

สองแสน โอ้ยกองเชียร์

บังแฟน จริงหรือเปล่า

แล้วเราก็ได้เราสู้ได้

ภาษาโบราณ ภาษาโบราณพูดเลย

ย

ดีมากเลยค่ะความรู้สึกนี้ดีไหม
ดีมากที่สุดในโลกเลย
แล้วสิ่งที่ตั้งเป้าไว้
ตั้งเป้าไว้ตอนจะมาพี่พัชรีนั่นคือสองแสน

ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ร้องไม่ผิดเอาเงินไป
ไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้น
ตอนนี้มีเงินอยู่สองแสนเป็นหนี้อยู่สามแสนหก
เพลงหน้าถ้าทำได้สามแสนพี่พัชรี

อยากให้พี่ปลดแอบชีวิตจริงพี่ขานะพี่พัชรี
สู้ค่ะสู้สู้สู้สู้สู้
ยังไม่จบกันเท่านี้นะครับเราก็พร้อมที่จะ
หยิบยื่นยัดเยียดเงินทองให้กับผู้แข่งขันของเราต่อไป
ต้องใช้คำนี้นะฮะถ้าคุณทำได้เอาไป
มาถึงเพลงที่แปด ไม่น่าเชื่อ อีกสองเพลงล้านหนึ่ง
เพลงนี้มูลค่าสามแสนบาทครับสามแสนบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่แปด

นี่นะหรืออินโทรเพลงที่มีมูลค่าสามแสนบาท

เปิดมาให้ร้องหรือเปิดมาอวยพร

คุณพัชรีบอกว่าไม่ค่อยถนัดแต่เห็นงึมงำเนื้ออยู่ เป็นเพลงเร็วภาคกลางด้วยไม่ใช่ทางอีสานด้วยอะ ก็เก่าอยู่เหมือนกันนะเพลงนี้ ครับ

ปกติมาแนวอีสานได้หมดเลย

ถามว่าเคยร้องไหมก็เคยร้องเนอะ

แต่ชีวิตเราก็ไม่ได้สนุกมานาน
เคยร้องอะใกล้เคียงแล้วเคยร้อง

ว่ากี่เปอร์เซ็นต์

น่ากลัวอยู่เหมือนกันเจ็ดสิบนี่นะ
ทางเลือกก็คือมีตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัว
ในนั้นอย่างที่บอกสี่แผ่นที่เลือกได้

ที่มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดก็คือ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่แปดนะครับมูลค่าสามแสนบาท คุณพัชรีครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ

ชีวิตตานขาดแม่ได้ไหมคะ?

แม่คือหัวใจของตานไหมคะ

แม่ก็สู้เพื่อตาลอยู่แล้ว
การตัดสินใจเป็นของคุณพัชรีคนเดียว

สู้หรือหยุดครับ

สู้สู้

ใช้ค่ะ

ผู้แข่งขันของเราตัดสินใจใช้

แผ่นที่ สี่ค่ะ
ขอเหตุผลค่ะ มันเหลืออยู่สี่ป้าย

เหลืออยู่สองอันที่เป็นไปได้คือ

และ ได้ฟังเพลงต้นฉบับ

พัชรีในเพลงที่แปดที่คุณเลือกมาแผ่นที่สี่นะครับ
โอ๊ย คุณป๋า เราดีใจอะไรกันเขายังไม่ได้ร้อง
แต่โอกาสคือเรียกได้ว่าเต็มร้อย
ตั้งแต่ทำรายการมา เชียว ไม่เคยใครเปิดได้คุ้มค่า ขนาด นี้ ตั้งแต่รายการมาคุ้มค่า ขนาดนี้
คุณมาเปิดได้ในเพลงที่แปดเนี่ยนะ
มันเป็นโอกาสทองทีเดียวคุณพัชรี
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าลิฟต์แล้วเนี่ยอย่าผิดเชียวนะ
ในชีวิตมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวจำไปจนตายเลยที่มีโอกาสแบบนี้

สู้ดิ

คุณไม่มีสิทธิ์ได้ฟังเพลงที่เก้า
เพลงที่มีมูลค่าห้าแสนบาท

นี่ ตายก็เก็บไม่ได้นะเงินห้าแสนน่ะ
จริง อาจจะได้เป็นตัวเลขแต่ไม่เหลือหรอก
ห้าแสนนี่นะ เพลงนี้เหมือนกันสามแสนนี้ก็ยากแล้ว

เพลงที่จะจำไปจนวันตายเนี่ยเพลงอะไร?

ต้องร้องตามเนื้อของเขานะ
ตามเนื้อของคุณดอกอ้อที่เขาออกมา

และจิตใจจดจ่ออยู่กับเพลงนี้ให้ดี

ในสถานการณ์ที่กดดันอย่างนี้

มานักต่อนักถ้าจิตไม่มุ่ง

เป๊กจะให้พี่ยืนหลับตานะ

เพื่อรวบรวมสติให้ดี
ให้ดีให้จิตมุ่งอยู่กับพี่
ทีนะเพื่อพี่ตรงนี้ พี่พัชรี ถ้าพร้อมแล้ว

มูลค่าสามแสนบาท
สมาธิ พร้อม

เพลง มาครับ
รักษี
รักษี
รักษี
สองขาคู่นี้
ที่มันเคยเดินเคียงอาย
สองแก้มที่เคยมอบให้

มันดอกอายจ้า
น้องหูโตดี
มือนี้มันเบิดเวลา
จะพาอายควงออกหน้า
สู่สายตาของประชาชน
บ่อยากให้ไผ
แนมอายเป็นคนบ่ดี
ลืมสาหอยกอดจากนี้
อย่าได้มีคำว่ารู้ตน
น้องมันโมรา
จะยอมน้ำตาร่วงหล่น
ก้าวขาออกไปให้พ้น
จากจอมโจรที่มีสองใจ
บอกอายก็ได้
ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว
ฮักปานดวงแก้ว
แพงปานตาน้องสิทำใจ
ให้อายไปซะ
ไปหาเอาผู้ใหม่
ผู้หญิงในโลกมากมาย

เขายังรอพี่
สองตาคู่นี้
ที่มันเคยมองตาอาย
ลบทิ่มจากซิมหัวใจ
ตอโปบ่ได้อีหลี
อ้ายมาช้าไป
เลยต้องเสียใจจังซี่
ลืมสาห้อยกอดจากนี้

น้องมีผัวแล้ว
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต